ข่าวต่อไปนี้เป็นวิจารณญาณส่วนบุคคลเลยนะ ค่ะ
เขาบอกว่ามีคนมองไปบนท้องฟ้าแล้วเขาเจอเธอคนนี้
ฮะ อยากหยุดวันเวลาให้ฉันและเธอไม่ต้องเจอกันรำลา อยากหยุดวันเวลาให้ฉันและเธอไม่ต้องเจอกันรำลา
ใช้วิจารณญาณนะครับคลิปนี้นะ
คนใช้ติ๊กต๊อกคนหนึ่งเอามาโพสต์โดยเขียนแคปชั่นแค่ว่า
เห็นตัวอะไรกันไหมทุกคน

ถ่ายคลิปนี้ได้ตอนประมาณเที่ยงคืนสังเกตดีบนท้องฟ้านะ
จะเห็นว่ามีรูปก้อนเมฆรูปร่างแปลกกำลังบังดวงจันทร์อยู่
ซึ่งคนโพสต์ออกมาบอกว่าก้อนเมฆที่เห็นนั้นเหมือนคุณแตงโมฮะ
เหมือนยังไงเหมือนยังไงลองลองวาดลองวาดดูนะฮะ
ก็ไม่ใช่เจ้าของคลิปคนเดียวนะครับยังมีชาวเน็ตคนอื่นมาเขียนอีก
เห็นเป็นคุณแตงโมเหมือนกันพร้อมกับเขียนข้อความอาลัยถึงคุณแตงโมด้วย
เรื่องแบบนี้ก็อยู่ที่การมองอยู่ที่ความเชื่อนะนะครับ
ดอมเห็นเป็นอะไรอะ ผมผมเห็นเมฆกับเงาดำแค่นั้นเลย
เห็นเป็นเมฆนะฮะบทบังดวงจันทร์อยู่